รอบสนามระยะทาง สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร
ซึ่งยังรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้จนกระทั่งช่วง สิบ นาทีสุดท้าย
ถูกปรับฟาวล์ฐานใช้เวลาเปลี่ยนมือขับในพิทน้อยกว่าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนด

จึงตกอันดับไปอยู่ที่ สี่ จนหมดเวลาการแข่งขัน
ส่วนอันดับ สอง ได้แก่คู่ของวุฒิกร อินทรภูวศักดิ์และดันแคนแทปปี้
ตามด้วยอันดับ สอง รถหมายเลข แปดสิบเก้า ตินศรีตรัย
ซึ่งสามารถติดตามลุ้นผลการแข่งขันได้ในช่วงข่าวกีฬาของทางไทยรัฐทีวีค่ะ